คุณผู้ชมวันนี้มาดูการที่ท่านนายกนั้นนำคอรมอไปประชุมนอกสถานที่กันหน่อยนะ
ก็เขาก็ย้ำเหมือนเดิมนะไม่ได้เป็นการหาเสียงแต่ว่าเป็นการไปพบปะพี่น้องประชาชน
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าให้ลืมคำว่าหาเสียงไปเลย

ไม่ว่าจะถามพักไหนถามใครจะไม่ได้พูดประโยคนี้
แล้วก็เป็นการประชุมคอรมอลนอกสถานที่ที่จังหวัดเชียงบรายก็มีวาระสำคัญหลายวาระด้วยกัน
ไปดูกันหน่อยว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างนะครับ
ในการประชุมเนี่ยซึ่งก่อนการประชุมนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ได้ไปกราบสักการะพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้ว
แล้วก็กราบศักระพระธรรมราชานุวัฒน์เจ้าคณะภาคและก็เจ้าอาวาสวัดพระแก้ว
โดยพระธรรมราชานุวัฒน์นะฮะได้มอบสายข้อมือเป็นลูกปัดหยก แล้วก็พระแก้วมรกตจำลองให้กับนายกรัฐมนตรีด้วย
พร้อมกับให้พรท่านก็บอกว่าขอให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเหมือนกับสร้อยข้อมือลูกปัดหยกที่มอบให้นะครับนี่
ดูสิฮะประชาชนชาวบ้านก็ไปรอไปกอดไปถ่ายรูปกันนะครับ
จากนั้นท่านนายกก็เดินทางมาเป็นประธานการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน
แล้วก็ประชุมคอรมอที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงบรายครับ โดยท่านนายกก็ได้ใช้รถยนต์ตามปกตินะครับ
ขณะที่คอรมอคนอื่นก็นั่งรถทัวร์กรุงเทพแม่สอดแล้วก็ของบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าเป็นรถทัวร์ของบขสมาร่วมประชุม
ส่วนวามรักการประชุมคอรมอสัญจรที่น่าสนใจนะฮะ
เอกชนกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองก็คือมีเชียงบรายพยาวแพร่น่านเนี่ย
เสนอของงบราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท พัฒนา เจ็ด ด้านนะครับ
เช่นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก
ครบวงจรไปเลยแล้วก็สำรวจโบราณสถานจังหวัดน่าน
มีโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูชุมชนเมืองเก่าเวียงลอจังหวัดพยาวด้วย
ส่วนโครงสร้างพื้นฐานก็ขอรับการสนับสนุนเพิ่มประสิทธิภาพ
บุรณะเร่งรัดทางหลวง ยี่สิบสี่ สาย พัฒนาระบบคมนาคมทางราง
เป็นสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับตามที่คณะกรรมการธนาคาร
อาคารสงเคราะห์หรือทศเสนอภายใต้กรอบวงเงิน หกหมื่น ล้านบาท
เป็นของตนเองซึ่งหลังจากที่คอรมอลเห็นชอบแล้ว
ในสามวันทศจะนำข้อมูลที่อยู่อาศัย
เข้าร่วมโครงการกว่าหนึ่งแสนยูนิตประกาศขึ้นเว็บไซต์
ผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นจองสิทธิ์เพื่อขอสินเชื่อได้
แล้วก็เข้าโครงการบ้านล้านหลังได้สำหรับผู้ที่สนใจ
ต้องเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยด้วยนะครับ